สั่งโจ๊กสาดโจ๊กร้อนเข้าใส่พนักงานขายเซเว่น
แต่ปรากฏว่าคนศาสตร์เนี่ยก็ทำงานด้วยกัน
พนักงานเซเว่นเหมือนกันทำงานด้วยกัน
แต่ว่าหมั่นไส้กันอิจฉากัน
ที่อีกคนนึงทำงานเก่งกว่าทำงานดีกว่า
ผู้จัดการชมแล้วตัวเองเนี่ยกลับทำงานมานานแล้ว

ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ

เนี่ยค่ะ พอส่งโจ๊กให้แป๊บเดียวแล้วโจ๊กเนี่ยมันยังร้อนๆอยู่นะ โอ้โห

ถ้าใครเคยทานโจ๊กครับแบบนี้
บอกเลยค่ะมันร้อนมากเพราะว่ามันละอุอยู่ข้างใน
คนที่ถูกสาดโจ๊กอายุ
คนที่สาด

อายุยังน้อยทั้งคู่แล้วก็เป็นพนักงานขาย
ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลเว่นทั้งคู่
คนที่ถูกสาดทำงานเก่งทำงานดีผู้จัดการชม
คนสาดก็เลยไม่พอใจตัวเองทำงานมานานกว่า
แต่กลับจะถูกย้ายไปทำที่สาขาอื่น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ที่สาขาครูบางหลวง ลาดหลุมแก้ว ปทุมธานีนะคะ

อย่างที่บอกคนถูกสาดโจ๊กอายุสิบเจ็ดเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมแผลผู้พองตั้งแต่คอหน้าอกหน้าแถบซ้าย

คุณผู้ชมต้องใช้ผ้าก๊อตปิดไว้แบบนี้
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสพครูบางหลวงนะคะ
นักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ผู้เกี่ยวข้องก็ต้องไปร่วมด้วย
เพราะว่าน้องเขาอายุยังแค่สิบเจ็ดเป็นเยาวชนอยู่

ซึ่งต้องมีการดำเนินคดีคนสาโจ๊กค่ะ

ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุ
ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ผู้เสียหายบอกว่าทั้งสองคนเนี่ย

ทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อสาขาเดียวกันนะ

แต่คนที่ก่อเหตุทำงานมาสักปีกว่าแล้ว

วันเกิดเหตุตัวเองเนี่ยเก็บเงินอยู่หน้าเคาน์เตอร์
เพื่อนสาวเข้ามาที่ร้านหยิบโจ๊กครับ
ใส่ตู้ไมโครเวฟมาวางจ่ายเงิน
อนเงินเสร็จปุ๊บสาดโจ๊กปั๊บเลยค่ะ
สาดสองครั้งนะ สองขยัก สองขยัก นี่แหละค่ะจังหวะนี้เลย ถอยกลับมานิดนึงแล้วสาดเลย

โอ้โหลูกค้าในร้านเห็นสีหน้าท่าทางเขาไหมคะ
ตกใจสิลูกค้าเห็นก็ตกใจ
ตัวน้องที่ถูกสาดโจ๊กก็ตกใจเหมือนกันปวดแสบปวดร้อน
แล้วก็ก่อนที่คนสาโจ๊กจะเดินออกไปเขาพูดทิ้งท้ายไว้ด้วยนะ

เป็นภาษาพ่อขุนรามมันไส้จัง

มันไส้มากบอกว่าฉันเนี่ยหมั่นไส้เธอมากแต่เป็นพ่อขุนรามหน่อย

พูดแบบนี้แล้วก็เดินออกไปค่ะ
สาเหตุคนที่ถูกสาดโจ๊กน้องก็ว่าก็ไม่รู้จริงนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ปกติทำงานด้วยกันแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
ก็เลยเดาว่าน่าจะไม่พอใจหรือเปล่า
ที่ตัวเองได้รับการชื่นชมเยอะ
แต่ตัวคนที่สาดโจ๊กเนี่ยต้องถูกย้ายไปทำงานอีกสาขาหนึ่ง
แต่อีกสาขาหนึ่งก็ไม่ไกลนะคุณผู้ชมนะ

ไม่ได้ย้ายไปไหนไกลเลยแต่ไม่พอใจค่ะ
ตำรวจก็เลยแจ้งความสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ
แล้วก็บอกน้องว่าต้องไปหาหมอทำแผล

อย่างที่บอกว่าสาเหตุแค่เรื่องเล็ก

คนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้ประสานแม่แล้วประสานญาติแล้ว
ว่าเดี๋ยวน้องเขาน่าจะมอบตัวเร็วนี้ล่ะค่ะ